คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้ต้องบอกว่าสวีทต่อไม่รอแล้วนะสำหรับคู่รักคู่หวานในวงการบันเทิงบ้านเรา
กรีนแล้วก็ธันวาคือก่อนหน้านี้เนี่ยหนุ่มธันวาถึงกับเอ่ยปากว่าอยากจะแต่งงานกับสาวกรีนเหลือเกิน
แล้วเนี่ยก็ยังลงรูปแบบคู่กันรัวๆเลยนะคะคุณผู้ชมที่สำคัญทั้งคู่ทุบกระปุกเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นแนวสกยะที่เชียงใหม่ตรงข้ามวอร์มอัพส่วนถ้าถามถึงดีกรีความหวานที่พักหลังทั้งกรีนและธันวาขยันลงรูปอวดสวีทกันรัวๆเจ้าตัวจะว่ายังไงไปเปิดกล่องหัวใจสีชมพูของหนุ่มธันวากันเลยค่ะ ค่ะใช่ครับก็เราสองคนก็แบบหุ้นกันแล้วก็มีหุ้นส่วนของเราทางใบหยกด้วยเราก็ทำด้วยกันแล้ว
เป็นธุรกิจแรกที่เราแบบลงทุนลงขันด้วยกัน

ก็ได้มาเจอกันได้มาอะไรอย่างเงี้ยก็พอแบบ

เป็นรูปอะไรอย่างนี้
เร็วนี้เราเราอยากจะทำแบบ
เหมือนแชนัลของตัวเองอะไรอย่างนี้
ก็อยากจะฝากแบบคนที่แบบ
รักและชอบชื่นชอบในผลงานของพวกเราสองคน
ก็แบบติดตามแชนัลของพวกเราได้
เออก็เดี๋ยวจะได้ติดตามอีกหนึ่งผลงานนะ
เขาจะทำกันออกมาในรูปแบบไหนจะน่ารักมุ้งมิ้ง
เหมือนหลายคู่ในวงการบันเทิงที่เขาทำกันอยู่หรือเปล่า

ใช่แล้วค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมฮิตเลยนะ
สำหรับคู่รักในวงการบันเทิงนะชอบทำยูทูปด้วยกันนะคะ